สวัสดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
อาทิตย์แบบนี้มาเจอกับเราสองคนนะครับผมชนะและคุณชิสานะ
ใช่ค่ะวันอาทิตย์เขาว่าเป็นวันครอบครัว
เราก็ต้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
มีน่าล่ะวันนี้คุณถึงพาครอบครัวมาด้วย
ทั้งคุณสามีแล้วก็คุณลูกมีโอกาสเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้เห็นความน่ารักของครอบครัวนี้
ค่ะไปไหนไปกันถูกไหมคะคุณเหมือนคุณผู้ชมเหมือนกัน
อยู่ที่บ้านถ้าไม่ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันก็นั่งหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ดูคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์แล้วอย่าดูเฉย
โดยเฉพาะว่าเรามีสิ่งดีอยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมพูดคุยกันมากมายเลย
ส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรามันเยอะนะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด อ้าว
สาวต้องระวังตัวให้ดีฮะเธอคนนี้บอกว่า
ถูกผู้ชายคนนี้ที่ทำเหมือนเป็นพลเมืองดี
หลอกให้เก็บของที่หล่นไว้สุดท้ายใช้มือไปเอื้อมจับหน้าอกเธอ แชร์ว่อนโซเชียลคลิปหลวงพ่อทำพิธีกรรมเป่าสังอมน้ำมันพ่นไฟชาวเน็ตถามเรื่องนี้
แต่เนี่ยกิจของหมอปลาบุกวัดอีกแล้ว
ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาว่า
เจ้าอาวาสชอบนัดศรีกามาหายามค่ำคืน
แบบนี้ก็ได้เหรอไม่ได้หรอกจะบอกให้
เอางี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ข้อความไลน์คุณยังส่งมาได้นะเรารอจะอ่านอยู่นะครับ

จะขึ้นสดเลยนะครับผ่านทางหน้าจอตรงนี้

ถ้าได้เป็นเพื่อนกันแล้วแน่นอนทุกกิจกรรมคุณจะไม่พลาด
และมีโอกาสรับของรางวัลจากพวกเรา
แต่ตอนนี้รับไปเลยข่าวสารมากมายที่จะเล่าสู่กันฟัง

โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นกิจที่แบบว่าชุกชุมจริง

คือหมอปลาแกบุกไปที่จังหวัดกาญจนบุรีไปที่วัดแห่งหนึ่ง

พระที่นี่ชอบพาศรีกาเข้ามาในกุฏิยามค่ำคืน
บุกไปถึงที่แล้วก็เจอแบบคาหนังคาเขาเลยครับ นี่ มาหมอมาหมอมา ผมเปิดไฟด้วย ทำอะไรอยู่ครับผม
ว่ามันมีผู้หญิงเข้ามาหาหลวงพ่อบ่อยมากเลยจริงไหม คือมา
ทุกวันเลยอะครับ มันก็มาเด็กอะมาเจ้ยมันไม่มาทำอะไรกัน แล้วแล้วแล้วแล้วมันมาทำอะไรครับเนี่ย

หมอปลามาที่วัดแห่งนี้ครับคุณผู้ชม

ที่นี่ฮะคือวัดที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี

กระบงมาอย่างนี้แล้วเจออะไรข้างใน

มีเด็กผู้หญิงขวบนึงเด็กผู้ชายอีกสองคนแล้วก็ผู้หญิงอีกสองคน
นั่นไงเราแล้วที่แบบว่าโตขึ้นมาหน่อยเด็กผู้หญิงน่ะ
เขาบอกว่าสิบห้าปี เขาบอกว่าเป็นหลานอายุสิบห้าปีสรุปก็คือเด็กหมดเลยอะ ครับ
เจ้าอาวาสก็พยายามชี้แจงนะคะบอกว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นหลาน
ไม่ได้เลี้ยงดูหรอกนะแต่ว่ายังไงล่ะมาเห็นแบบนี้หมอปลาก็ไม่ค่อยจะดีอะ
หมอปลาก็เลยเปิดหลักฐานให้ดูนะว่า
แล้วเป็นคลิปที่ตอนกลางคืนเขาถ่ายเอาไว้ลักษณะเหมือนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
นั่นสิทีนี้เจ้าอาวาสเห็นแบบนั้นก็ยังเสียงแข็งนะคะ
เพียงแค่นั้นหมอปลาก็ไปตรวจสอบอยู่

พบนี่ค่ะถุงยางอนามัยใช้แล้ว
มีสเปรย์ชะลอการหลังอุกอีกด้วย
ชะลอไม่ให้หลั่งยังไงน้ำตาไหลหลั่งออกมาอย่างนี้เหรอ?
คุณก็เห็นถุงยางอนามัยแล้วก็ไม่น่าจะคิดไปทางอื่นนะ
ซึ่งเจ้าอาวาสเขาบอกว่าเป็นของคนอื่นที่เดินมาที่ตลาดนัดในวัด

เจ้าอาวาสปฏิเสธบอกไม่ใช่ของ เขาของคนอื่นของใครก็ไม่รู้ เออ ค่
แล้วเจ้าอาวาสก็ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวอีกนะว่า
ยืนยันเลยพร้อมเลยมาตรวจสอบกันให้หมด
สำนักพุทธก็ตรวจสอบได้
แล้วก็เรื่องของกรณีเด็กหรือว่าศรีกาที่มาหาที่กุฏิเนี่ย
เอางี้ละกันคนพวกนี้อาตมาเนี่ยนะนะ
ชี้แจงเลยว่าไม่จริงไม่จริงนั่นคือสิ่งที่ปฏิเสธ

แต่กรณีที่ว่ามีการจ่ายเงินเลี้ยงดูคนอื่นด้วย
ทั้งซื้อรถหรือซื้อจักรยานยนต์

แล้วก็เดี๋ยวเตรียมส่งบัญชีรายรับรายจ่ายให้กับสำนักพุทธแล้วด้วย

ลองฟังเสียงของทางเจ้าอาวาสหน่อยครับ

แล้วเข้าไปในห้องหลวงพ่อตรงนี้เราเราจะมีการเปลี่ยน

ก็ต้องระวังขึ้นเพราะคนมันจ้องอยู่แหละตอนนี้

แต่หลวงพ่อได้ทำความเข้าใจไหมว่า

แต่ในฐานะที่เราไม่ได้เป็นคารวาสเหมือนคนทั่วไปอาจจะ

เรื่องสำนักพุทธตรวจสอบนี่เราเราก็พร้อมนะ พร้อม

แต่ว่าคือนักข่าวก็พยายามถามถึงรายละเอียด
ท่านเจ้าอาวาสเองก็บอกให้สำนักพุทธมาตรวจสอบได้

ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้าอาวาส

ชอบดูสื่อลามกคุณชนะ
อย่างป้าคนนี้พูดเสียงแข็งเลยพานักข่าวคุณติ
คุณตินักข่าวไทยรัฐทีวี จูงแขนไปเลย จูงแขนไปเลย

ยังเคยมีปัญหากับเจ้ามือพนันบอลด้วย
เรียกง่ายคือบางทีก็เล่นการพนัน

ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ถูกต้องที่ชี้แจงออกมา

ว่าเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบเนี่ย

ฟังเสียงของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเลยค่ะ

เล่นหวยแทงบอล
แทงบอลนะไอ้ไอ้ไอ้ชุนแทงเขาเรียกอะไรอะ

โอ้มีอย่างนี้ด้วยแล้ว

แล้วเรื่องเด็กผู้หญิงเมื่อก่อนมีไหม

คงจะมีนี่แหละก็รู้ก่อนนะ

คือตอนไปดูมือถือเจ้าวัดเขายอมให้ดูมือถือนะ
แล้วเห็นอะไรรู้ไหมเห็นประวัติการสั่งซื้อเสื้อใน
จริงในมือถือของเจ้าวาดอะ

เรื่องของเรื่องไอ้หลานที่มันมาหาที่ที่อุกุฏิน่ะ หลานผู้หญิงอะ

แล้วส่วนไอ้ที่บอกว่าพนันบงพนันบอลอะไร
เจ้าอาวาสก็บอกว่าก็นั่นแหละก็พวกนั้นแหละมันเอาไปเล่นกัน
มันเอามือถือของเจ้าวัดไปเล่น

เขาบอกว่านี่ฮะวัดนี้เนี่ยไม่ค่อยมีชาวบ้านมาทำบุญแล้ว
เนื่องจากเสื่อมศรัทธาในตัวเจ้าวาด
ก็คือน่าจะมีเงินเข้ามาในวัดผ่าน
ในการให้เช่าพื้นที่ที่จัดเป็นตลาดนัด
เนี่ยบริเวณนี้ตลาดค่อนข้างมีพื้นที่มาพอสมควรนะคะ

กรณีเนรที่ออกมาแฉข้อมูลเนี่ย
ล่าสุดบอกว่ากำลังหาวัดเพื่อลาศิกขาเหมือนกัน
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะคะ
ครับตอนนี้นะครับทางเจ้าวาด
วัดเนี่ยก็เดินทางไปที่สภด่านมะขามเตี้ย
เพื่อเตรียมแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วย
แล้วก็บอกว่ามันมีกลุ่มบุคคลบุกเข้ามาในกุฏิ
แล้วสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับทางวัด
แล้วก็เจ้าอาวาสนี่เจ้าอาวาสท่านบอกว่าท่านจะสู้นะ
เรื่องนี้ท่านบอกว่าจะแสดงความบริสุทธิ์เต็มที่
แต่อย่างนี้คือเราก็เห็นอะไรหลายอย่างซึ่งมันดูแล้วเนี่ย
มันไปในทางที่แบบต้องตรวจสอบจริง

แบบนี้ก็คงต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำให้เรื่องนี้มันกระจ่าง

ค่ะท่านก็จะได้บริสุทธิ์นะคะ
ไม่ต้องเป็นขี้ปากของชาวบ้าน
พูดง่ายเถอะนะคะทุกคนก็จะได้สบายอกสบายใจกันด้วย

เห็นบอกว่าเป็นที่ที่สนใจ
เล่าสู่กันฟังถ้ามีความคืบหน้าก็รายงานกันต่อไปนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลย

เป็นคลิปกรณีที่พระรูปหนึ่งนี้ค่ะ
ทำพิธีเป่าสังแล้วก็อมน้ำมันพ่นไฟ
ชาวบ้านถามใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า
เอาจริงนะเวลาเขาทำพิธีอะไรก็ตาม
คนที่ทำพิธีนำทำพิธีจะเป็นพรามอืม
เฉพาะการเป่าสังก็เป็นส่วนหนึ่งของพิธีพราม
แต่นี่คือเป็นพระสงฆ์นุ่งสบงห่มใจวอนมาเลย

ทางเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งโพสต์เอาไว้ว่านี่เหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่ขอนแก่นมีพระสงฆ์มาทำพิธีเหมือนกับเป็นพราม
เป่าสังด้วยแล้วอมน้ำมันไว้ในปากแล้วก็พ่นมาแบบเนี้ย
เป็นไฟลุกมาเลยอะ คือหลายหลายคนสาธุชนอะ
ต้องชาวเน็ตหรอกสาธุชนที่เขาดูอยู่เนี่ย
เขาก็รู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็งงว่าเอ๊ะไอ้ไอ้ ค่ะ
ลักษณะการทำอย่างนี้มันใช่กิจของสงฆ์หรือไม่
พระที่ไหนเขาทำกัน อะก็เลยวอนไปยังอ่า ค่ะ
คณะสงฆ์ฝ่ายปกครองของจังหวัดขอนแก่นช่วยลงมาตรวจสอบเรื่องนี้ที
ซึ่งหากพระสงฆ์ในจังหวัดเนี่ยได้ทำการว่ากล่าวตักเตือน
อาจจะลดเรื่องของพฤติกรรมพวกนี้ลงได้บ้าง ใช่ค่ะ
ทางนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะไปที่วัดป่าศรีนาแพง
บ้านบ้านหนองปออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ไปถึงปุ๊บเจอไหมเจอแต่วัดเจอแต่วัดแล้วพระล่ะไม่เจอค่ะ
ไม่มีพระสงฆ์นะคะโดยเฉพาะพระในคลิปก็คือพระธวัชชัยอายุสามสิบแปดปีเนี่ย
ไม่เจอนะคะแต่ทีนี้นักข่าวของเราก็พยายามไปตามต่อจะคุยกับใครได้บ้าง
ไปเจอนางเดือนกิจเกียรอายุห้าสิบเก้าปีเป็นแม่ของพระธวัชชัยนี่แหละค่ะ
บอกว่าพระธวัชชัยจำวัดอยู่ที่นี่เพียงรูปเดียว รูปเดียว
ก็ไม่แปลกที่จะไม่เจอใครเลยเนี่ยนะแต่ก็ถามว่าแล้วท่านอยู่ไหมอยากจะเจอ
นางเดือนแม่ของพระบอกไม่สะดวกจะเจอนักข่าวแล้วก็ถามต่อล่ะว่าเออแล้วคลิปในโซเชียล
ที่เผยแพร่ว่าเป็นพิธีไหว้ครูปู่ฤษีตาไฟวันที่สิบหกเมษายนนี้ยังไง
ครับนะคะแม่ก็บอกว่าพระธวัชชัยทำพิธีขึ้นมาเพื่อเสริมดวงเสริมบารมี
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ลูกศิษย์เพราะว่าตัวพระธวัชชัยเองเนี่ยนับถือปู่ฤษีตาไฟ
ก็เลยทำพิธีแบบนี้ขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงสงกราน
เหมือนเป็นการไหว้ครูปู่ฤษีตาไฟเนี่ยนะคะท่านบอกว่าท่านจำวัดอยู่ที่นี่มาตั้งนานละ

มาไม่เยอะเพราะว่าติดโควิดกัน
ผู้สื่อข่าวก็สำรวจกุฏิของพระธวัชชัยนะ

สาตราวุฒิหลากหลายชนิด

รวมไปถึงพ่อแก่สำหรับทำพิธีด้วยนะ

รวมทั้งเครื่องบวงสวงที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
ถูกมาเก็บเอาไว้ที่บริเวณตรงนี้
อืมส่วนหน้าสาราการประเรียนนะคะ

มีพลุเศษประทัดเป็นร่องรอยที่หลงเหลืออยู่
รวมถึงเศษไฟไหม้ย่าเนี่ยนะคะ

มีพระพุทธรูปหลายปางปฏิสถาน

นายสมพรจันอุดผอสำนักงานพุทธศาสนา

ได้รับทราบรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่า
มีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้วนะ

จะได้ประสานเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์

และนักวิชาการพุทธศาสนา
ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งว่า

ก็คืออยากจะรู้ว่าที่ทำลักษณะแบบนี้

แต่ทางสำนักสงฆ์เนี่ยนะคะ

ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
เพราะในพระธรรมวินัยไม่ได้มีบรรยัติเอาไว้
ที่พระจะสามารถแสดงความสามารถ

ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้
ต้องรอตรวจสอบข้อที่จริงอีกครั้งนึง
ก็คงต้องเชิญต้องนิมนต์พระธวัชชัย
เรื่องนี้ก็เป็นมุมมองของชาวพุทธเองที่เขาเห็นแล้วไม่สบายใจ
ก็ช่วยกันตรวจสอบนะครับ ค่ะ

เตือนภัยสาวต้องระวัง
ลักษณะพ่อหนุ่มคนนี้เหมือนจะเป็นพลเมืองดี
มาบอกกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะเข้าหอพักบอกว่าน้องน้องอย่าเพิ่งไป เออ
ทำของร่วงทำเงินตก

ก็อาศัยจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นก็เออเหรอ
ก็กำลังเดินดูว่าของเธอตกจริงหรือไม่
สุดท้ายโดนทำอนาจารย์นะครับ
นี่ลักษณะของผู้ก่อเหตุมาแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้เขากำลังจะเข้าหอพักอยู่แล้ว

ผู้ก่อเหตุคนนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดข้าง
แล้วบอกว่าน้องอย่าเพิ่งไป

ไปตรงที่ที่แบบว่ามันเหมือนกับว่า
มันรับตาไปแล้วแบบแล้วก็หมดวงจรปิดที่จะบันทึกภาพไว้ได้

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่วงประมาณสักสองทุ่มครึ่งของวันที่สิบเก้าเมษายน
ที่ซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ดเขตบางพลัดกรุงเทพหานคร
คือช่วงที่จังหวะเธอเผลอเธอบอกว่า
โดนผู้ชายคนนั้นจับหน้าอก
ทีนี้พอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียล
หลายคนมาดูบางคนเข้ามาคอมเมนต์เลยนะ
บอกว่านี่ไอ้เหตุการณ์นี้ฉันก็เคยเจอ
มีบางคนบอกเพื่อนก็โดนแบบนี้หลายคนเหมือนกัน
เมษายนที่ผ่านมานี่ค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
ภายในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ดนี่แหละ
โดยทางเจ้าของหอพักแจ้งนะว่าหญิงสาวผู้เสียหาย
ไม่สะดวกที่จะออกมาให้ข้อมูลใดกับสื่อ
เพราะกลัวที่จะเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้น

ทีมข่าวก็เลยไปเสาะแสวงหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
ก็ได้ภาพวงจรปิดมาใหม่นะช่วงเวลาสองทุ่มยี่สิบหกนาทีชายคนก่อเหตุนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ตามหญิงสาวผู้เสีย
หายไปที่หน้าหอพัก ก่อนที่จะไปพูดคุย นี่นี่
กำลังเดินกลับหอพักนะ เออแล้วจากนั้นนะคะผู้เสียหายก็ได้เดินออกมาจากหน้าหอพัก
แล้วก็ก้มเหมือนกับก้มหยิบของบางอย่างอะค่ะ
จากนั้นค่ะผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผู้ก่อเหตุ
ขี่ตามไปประกบแล้วมาหยุดที่ข้างตัวผู้เสียหาย
จากนั้นก็โน้มตัวไปทางผู้เสียหาย
แล้วก็เหมือนกับไปเอื้อมไปจับอะไรบางอย่าง
มันอาจจะเห็นภาพไม่ชัดแต่นี่เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่เอามาประกอบกันได้
ไปดูอีกภาพหนึ่ง เออส่วนอีกภาพหนึ่งอีกหนึ่งมุมนะฮะโอ้เป็นภาพที่รถของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขับวนอยู่ในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ดหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้ว
ก่อเหตุเสร็จก็ยังไม่ได้หนีไปไหนนะวนอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
แต่อย่างนี้ไอ้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ดีเพราะจะได้รู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เพราะล่าสุดนะครับตำรวจสนบางพลัดสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นผู้ชายอายุสามสิบหกปีคนนี้ฮะเขาก็อาศัยอยู่ในซอยสมเด็จพระปิ่นเก้า
ก็คงจะอยู่ระแวกใกล้เคียงแหละ อะจับได้พร้อมกับของกลางในวันก่อเหตุ นั่นสิ
แถบสีแดงจำนวนหนึ่งตัวก็ที่สวมใส่ในวันก่อเหตุนั่นแหละ นี่ค่ะ
หมวกกันน็อกสีขาวอีกหนึ่งใบนั่นก็ใช่ด้วย
พอจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะก็ประสานให้ผู้เสียหายมาชี้ตัว
แต่ทางผู้ถูกกล่าวหากลับให้การภาคเศษค่ะ
เขายอมรับว่าใช่เขาเป็นคนในวงจรปิดจริงแต่เขาไม่ได้ทำอนาจารย์
ทางตำรวจสนบางพลัดนะครับเขาก็แจ้งข้อหาเอาไว้ก่อน
และก็คือกระทำอาณาจารย์ในที่สาธารณะ

ที่เขาไปคอมมงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนี่ยนะ
ไปแจ้งความเพิ่มเติมกันได้

ถ้าเกิดว่าเป็นภัยสังคมจริงจะได้ช่วยเหลือกัน
ในการขจัดสิ่งพวกนี้ให้มันหายไป
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ฟันทงอะไรทั้งนั้น

ฝ่ายผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็ปฏิเสธแบบนี้

เดี๋ยวมารายงานความคืบหน้าให้ทราบกันต่อนะ

ก็คือกลุ่มนักเรียนที่เป็นวัยรุ่น

เอามีดพระยาวมาฟันกันกลางถนน
โอ้โหคุณค่ะเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูค่ะ

ไปไป ไปเลย
ไปเลยไปเลย

ไปไปไปพี่ถีบเลย ไปไปไปไปไป โอ้โห

ผ่านไปแล้วคุณจะเห็นภาพที่ว่าเขาใช้มีดตีไป
ตีแบบไม่สนเลยว่าเขาจะตายไหม
นะ เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นสองฝ่ายรวมแล้วก็เป็นสิบคนอะ โอ้โห
ต่างฝ่ายต่างอยู่กันคนละฝั่งของถนนนะ
สิ่งที่กั้นกลางระหว่างเราก็คือเกาะกลางถนน
นั่นไง ไม่ได้หรอกครับ แต่ดูเหมือนจะกั้นไม่ได้นะคุณชนะ ใช่ค่ะเพราะสองคนสองฝ่ายนี่คือพลังเยอะมากแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายจะมีมีดพ

รู้สึกแบบประชดประชันอะเห็นไหม
พ่อแม่จะภูมิใจกับน้องอะไรแบบนี้
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
นะคะแต่ไม่มีใครอยากให้เกิด เออแล้วบางคนคิดว่าทำแบบเนี้ย
เพื่อให้พักพวกในกลุ่มยอมรับ
โอ้โหคุณไปให้คนที่แบบ
มีความคิดแบบนี้ไปยอมรับแบบเดียวกับคุณ
แล้วคุณไม่สนใจสังคมข้างนอกเหรอ

เมื่อความคิดคุณพร้อมจะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา
แต่คือเรื่องนี้เรายังไม่รู้ต้นสายไปเหตุจริงเนาะ
แต่ก็ไม่อยากจะให้มีการทะเลาะวิวาสกันแบบนี้
ที่เขาถือว่าเป็นกำลังของชาติเนี่ยเดี๋ยวโตไปเป็นผู้ใหญ่ไปพัฒนาบ้านเมือง
แต่ย้อนกลับมาดูเบื้องหลังมันทะเลาะวิวาดกันแบบนี้ไม่น่าจะดี
ใช่ ค่ะ ฝากถึงน้องทุกคนนะคะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างฝากเตือนกัน
ขับขี่ในซอยเนี่ยต้องระมัดระวังนะอย่าขับเร็วเพราะคุณไม่รู้หรอกครับ
มันจะเกิดเหตุอะไรข้างหน้าบ้างอะครับ
เห็นไหมรถคันนี้เนี่ยทำถูกแล้วค่อยมา
ขับช้าแต่นี่ขนาดขับแบบไม่เร็วมากนะ
ก็ยังเกือบเกิดอุบัติเหตุเลย ใช่ค่ะ

นี่ค่ะคือขับมาในเขตชุมชนแหละนะ
ธรรมดาก็จะมีคนคนหรือสัตว์เนี่ยมีทั้งหมดเลย
เดินสัญจรอยู่นะคะจังหวะนี้มีหนูน้อยคนหนึ่งเนี่ย
โผล่ออกมาจากบ้านเนี่ยแบบกระทันหัน

ทั้งเด็กคนนี้ทั้งรถนะคะก็ถือว่ารอดพ้นไป
ใครจะขับขี่รถในซอกซอยในชุมชนระมัดระวังกันด้วย
นี่แหละนี่แหละที่ต้องมาฝากเตือนกัน

ที่ขับในตามซอกซอยจะขับช้าแบบนี้
เพราะว่าจะได้เบรกทันแบบนี้นี่แหละครับ
ขอบคุณภาพนี้นะครับจากติ๊กต๊อก
ที่ใช้ชื่อว่าพลอยจาริสี่สิบเก้าครับ
ส่วนเรื่องต่อไปนี้ก็ต้องเตือนสายปาด
หรือสายมุดเออขับรถชวัดเฉวียน
โปรดดูคลิปนี้นะคะเพราะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่

โอ้โห ลักษณะเหมือนกับว่าเขาขับเพื่อที่จะแข่งกันมาหรือเปล่า
สองคันที่มาเนี่ยเห็นไหมมาก็มาเร็วอยู่นะ
นี่คันนี้ก็มาเร็วอยู่ เออ
คันขาวกับคันดำเหมือนขับตามกันมา
ไล่กันมาทำให้รถเก๋ง
เออมาอยู่ดีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีรถสองคันเนี่ยปาดหน้ามาเบียงเข้าเลนที่จะออกถนนหลักสายหลัก
เลนที่จะออกถนนสายหลักเนี่ยมันวิ่งได้แค่คันเดียวเขาทำเฉพาะคันเดียว
ถูกถูกไม่ใช่มาสามารถสองคันเบียดเข้าพร้อมกันแบบนี้ได้ เห็นแบบนี้
ก็คือต้องชะลอแล้วก็ไปตามลำดับค่ะอย่าไปแซงไปปาดกันแบบนี้
เพราะฉะนั้นคนที่เขาขับอยู่ดีอ้าวเสียหายเดือดร้อนไปซะอย่าง
แล้วล่ะครับค่ะขอบคุณคลิปนี้ด้วยจากเพจเฮียขับรถนะคะ
เตือนกันเป็นอุทาหรณ์ไว้ค่ะ มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับแหม
เรื่องของเรื่องเขาบอกเป็นปัญหาของคนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
เผื่อวันหน้าวันหลังเกิดมีปัญหากันแบบจริงจัง

โบก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้

นั่งอยู่ที่นี่ผมไม่เคยไปยุ่งกับเขาเลย

นะกระแหน่บางทีเปิดธรรมะเดี๋ยวอะไรมาด่า

ไปคุณไปคุณไปคุณไปไม่ต้องมาถ่ายผมหรอก
อืมส่งมาร้องเรียนแบบนี้คุณชีสา
เขาบอกว่าเป็นปัญหาบ้านใกล้เรือนเคียง

สุดท้ายหาข้อตกลงไม่ได้อะครับ

หลังจากสุดทนกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม

มีพฤติกรรมหาเรื่องด่าทอก่อกวน

อย่างเช่นเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน
งั้น เสียงดัง

บางทีก็มีพฤติกรรมคล้ายกับขับรถจักรยานยนต์เนี่ย

เออแล้วคนร้องเขาก็ยังงัดเอาคลิปวงจรปิด
บันทึกภาพขณะที่เพื่อนบ้านรายนี้
คล้ายกับจะเดินเข้ามาหาเรื่อง
แต่หายไม่พอใจที่เพื่อนบ้านร้องเรียนมา

แต่ก่อนที่จะมาร้องเรียนกับทางไทยรัฐทีวี

ซึ่งคนที่เขาร้องเรียนมาเขาก็บอกว่า

หันหน้าเจรจากัน ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ซึ่งมันไม่ได้อะ โอ้โห

เขาคงทำแล้วเขาก็เลยเอางี้ละกัน

แล้วก็ส่งคลิปนี้เอามาให้เป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน
เผื่อวันหน้าเกิดมันมีเหตุที่แบบอุ้ยรุนแรงกว่านี้ล่ะ เออนะจะได้อย่างน้อยมีหลักฐานเอาไว้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนแล้ว แต่แบบนี้
กันผมขออนุญาตบอกแบบเป็นกลางก่อนนะเอามาเป็นข่าวเป็นคราวแบบนี้
ผมเชื่อว่าก็น่าจะลดความรุนแรงการปะทะกันลงไปได้บ้าง
แต่ทั้งสองฝ่ายถ้าเป็นไปได้นะครับ

หรือเป็นไปได้ถ้าคุยกันดีไม่ได้

ก็เป็นเรื่องที่น่าจะดีที่สุดนะคะ
อีกปัญหาหนึ่งก็เกิดขึ้นกับบ้านใกล้เรือนเคียงเหมือนกัน
เพื่อนบ้านรายนี้บอกสุดทนแล้ว

แล้วงานนี้ทำทำไมงงไปหมด

เพจสายใหม่ต้องรอดเขานำ
คลิปความเดือดร้อนของลูกเพจมาโพสต์เอาไว้
เอาคุณดูผู้ก่อเหตุปีนเข้าไปแล้ว
บันทึกภาพผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งนะคะ

คว่างอะไรออกมาแล้วก็ดึงกลับเข้าไป ไอ้มันอะไรอะ ใช่ คือมันเป็นการรบกวนเพื่อนบ้าน อะ ส่ง เสียงดังเออ เออเหมือนเหมือน คือ ทำให้มันมีเสียงดัง นี่นี่ คว้างไปอย่างเงี้ยแล้ว ก็ดึงกลับเข้ามา

คือเพื่อไม่แค่นั้นคุณชนะบางทีเสียงดังโวยวายบาง
ทีมีให้ของลับด้วย เออของลับ เขาก็ต้องเก็บไว้สิเนาะ มันอยู่ที่ มิดชิดใช่ไหม เออแล้วแต่คุณจะคิดนะแต่ว่ายังมี ให้ของลับเหรอ ของลับนี่อะไร จักกะแลหรือเปล่า มัน มันก็ลับ เหมือนกันนะ
อีกนะคือใช้ที่ตักขยะมาตีกล้องวงจรปิด อุ้ยอันนี้อันนี้ก็เกินไปนะ
เดือดร้อนไงทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ในหมู่บ้านแห่งเนี้ย
บางกรวยนนทบุรีบอกว่าเคยไปแจ้งความกับตำรวจที่สภบางกรวยมาแล้ว
ห้าครั้ง ตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงปีนี้หกห้า แต่ก็ไม่สามารถจัดการกับคุณลุงนี้ได้เลยอะ โอ้โห
ล่าสุดทีมข่าวของเราเดินทางไปพบกับนางสาวกันทิตาโชคศักดาเศษซึ่งเป็นเจ้าของคลิปนั่นแหละ
ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเธอกับเพื่อนบ้านของเธออีกหลายคน
เอาจริงไม่เคยไปมีเรื่องบาดหมางทะเลาะอะไรกับคุณลุงเขาเลย
โดยบ้านของเธอเธอบอกก่อนว่าบ้านของเธอนี่เป็นแบบนี้
อยู่กันสามคนมีเธอพี่สาวแล้วก็แม่

ที่ผ่านมาครอบครัวต้องทนกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้านคนนี้มาโดยตลอด
จนล่าสุดเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา

ท่านก็เชิญพระพยอมกัญญาโนมารับบิณฑบาต
ซึ่งเธอก็พาแม่ไปใส่บาทแต่ตอนนั้นนั่นแหละมีปัญหา
ตอนขากลับไปเจอกับผู้ชายคนนี้
เขาก็ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายตะโกนว่าแม่ค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้คนที่คุยกับนักข่าวเราก็ไม่ได้โต้เถียงกลับไปนะ
เลยรีบพาแม่กลับเข้าบ้านอะโอ้โหเรียกว่าโดนซ้ำโดนซ้อน

คนเดียว แล้วก็มีการ เอ่อมาเคาะฝาโอ่ง แล้วก็มามาสอย เอาบุ้งกี่มาสอยกล้องที่เป็นกล้องวงจรปิดที่บ้านนะคะที่ส่องไปทางนู้นน่ะ ค่ะ แล้วก็ ขับรถมาผิงปาง ก่อกวน หรือว่าด่าลอยๆออกมาจากตัวบ้าน
ตอนที่เราอยู่นอกบ้านคนเดียวอย่างนี้ค่ะค่ะก็อย่างนี้ค่ะก็รบก่อกวน
ไม่เคยค่ะก่อนก่อนหน้านั้นเขามีภรรยากับลูก
ค่ะก็คุยดีกับภรรยาและลูกเขาค่ะก็ไม่มีอะไร

ด้วย สอง ไม่ป่วย เราก็จะดำเนินคดี อืม

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของคุณลุงคนที่ก่อเหตุนั่นแหละ
คืออยู่เยื้องกันกับบ้านหลังนี้

อ้าวผู้สื่อข่าวก็พยายามส่งเสียงเรียก

เราก็ไม่ชัวร์ไงว่าเอ๊ะมีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เอาแต่ทางด้านเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็ให้ข้อมูลนะว่าก่อนหน้านี้
ตัวคุณลุงที่ก่อเหตุเนี่ยบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสามคน
มี ตัวลุงภรรยาแล้วก็ลูกอายุประมาณสักเก้าปี ค่ะ ค่ะ
คือ คุณลุงเนี่ยมักจะมีปากเสียงกับภรรยาทุกครั้งที่ทะเลาะกันเนี่ยเฮ้ย
ก็จะทำร้ายภรรยาด้วยนั่นคือสิ่งที่เพื่อนบ้านบอกมานะ
ภรรยาทนอยู่ไม่ไหวหนีออกจากบ้านไปพร้อมลูก
จากวันนั้นถึงวันนี้ลุงอยู่คนเดียว
เขาก็เลยคาดว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุให้ลุงเนี่ย
คิดมากจนมีอาการทางประสาทอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
แล้วที่สำคัญลุงชอบเข้าใจผิดคิดว่า
คนแถวนั้น ไปยุ ยุยงส่งเสริมให้ภรรยาของเขาหนีออกจากบ้าน นั่น
แกก็เลยเหมือนมีพฤติกรรมแบบนี้ที่เหมือนเป็นพฤติกรรมที่ ต่อต้าน

แกก็บอกว่าคือก่อนหน้านั้นทางภรรยาสนิทสนมกับครอบครัวของคู่กรณี
หรือว่าเพื่อนบ้านระแวกนั้นมีอะไรก็จะสนิทสนมคอยปรึกษาหารือกันตลอด
แต่พอมันเป็นแบบนี้เขาก็เลยคิดคิดเราเองอะนะ
คิดไปว่าทางเพื่อนบ้านน่าจะแกล้งอะยังไงก็ตาม
ก็คงต้องรอแหละให้คุณลุงมาพูดคุยกับทางคุณตำรวจ
รวมถึงให้ข้อมูลกับคุณนักข่าวเราก็ได้นะ
เพราะนักข่าวเราก็พยายามไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อยากจะให้บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
โอ้ลุงถ้าดูข่าวอยู่อย่ากดพวกเรานะเอามาเป็นข่าวอย่างนี้
อยากจะหาทางช่วยอยากจะร่วมกันหาทางออกให้กับคุณลุง
คุณลุงอยากได้อะไรมีปัญหาอะไรอยากจะพูดอะไรก็เปิดโอกาส
พื้นที่นี้ให้กับคุณลุงได้พูดคุยกันนะคะ
ยังไงก็ถือเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนสำหรับบ้านอื่น
ชุมชนอื่นด้วยเหมือนกันนะอยู่ใกล้กันแบบนี้ก็อยากจะให้รักกันรักกันค่ะ
ครับอ่าไหนวันนี้ ตัวสามีของคุณชิสามาพร้อมกับลูกด้วย
ให้คุณพ่อเนี่ยกล่อมลูกให้นอนเผื่อสามีคุณจะมีปัญหา
กล่อมลูกนอนไม่หลับไปลองทำแบบนี้ดูติดตามเลยในช่วงของ
สบัดข่าวเด็ก
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
ด็กๆเราก็ไม่ซุกซน พวกเราซุกซนนะชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
ผมว่ามันเป็นปัญหาสุดคลาสสิกของหลายครอบครัว

จะทำยังไงให้ลูกหลับลูกนอน
คุณพูดถูกเลยคุณชนะเวลาเด็กเนี่ยนะคะ
อยากจะนอนแต่ไม่ยอมนอนนะแต่เวลาให้ตื่นไม่ยอมตื่น
แต่เนี่ยค่ะปัญหาคลาสสิกที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะ
ทำยังไงจะให้หลับอะมันต้องร้องเพลงกล่อม

คุณพ่อเลยใช้เพลงนี้เลย โรงเรียนของเราน่าอยู่ นี่

น่าเอ็นดูจริงคุณพ่อปรบมือแล้วขอยกนิ้วให้เลยนะคะ
กับบทเพลงกล่อมลูกเดี๋ยวดิฉันจะไปลองให้ลูกฟังบ้าง
ขอบคุณคุณก๊อฟแอคกิ้งแปด
ร้องคนเดียวไม่พอให้สามีร้องด้วยสิ

ทั้งสามีทั้งภรรยาหลับด้วยกันทั้งคู่

มาดูเรื่องของการแต่งหน้ากันหน่อยดีกว่า
โอ้โหปล่อยพ่ออยู่กับลูกสาว
มันก็จะเพิดเพลินเจริญใจอย่างนี้แหละฮะ
ว่าโบกแป้งโบก ของจริง โอ้ จริง โบกแป้งซะแบบคุณพ่อดีหน้าขาวลืมหน้าจริงไปแล้วล่ะลูก โอ้โหตบหนักไปป่ะลูกเอ้ย พ่อ นี่หน้าผากยุบไปแล้วมั้ง นี่นี่ นี่ นี่ นี่ ตบหนัก ก็ อุ้ยดูสิหนวด โอ้ยโอ้ ย โอ้ ยน้องลูกบอกตบแบบนี้มันติดทนดี ค่ะ เอา เอ็นดู ลูกสาวกับคุณพ่อเขาสนิทกันนะคะอะขอบคุณด้วยนะคะโอ้ยจะ ให้ทนยันชาติหน้าเลยแล้วลูกเอ้ย อะ อืม สนุก
คลิปน่ารักนี้ค่ะ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับอยากให้ดูเรื่องนี้กันหน่อย
ไม่รู้จะสงสารหรือจะรู้สึกยังไงดี
เพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้เป็นจังหวะบังเอิญบังเอิญ
กับอุบัติเหตุที่เล่นเอาซะ
ไม่ได้แค่รู้สึกหัวจะแตกแต่หน้าจะแตกด้วยแล้ว
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเอามาทำเป็นแบบนี้

คือถ่ายเป็นคลิปไอ้ตอนโดนด้วย

เอามาประกอบเพลง

หน้าแตกนะสิแหมมันเขิน

มันเป็นจังหวะที่เราก็พลาดแหละเนอะ
คนเราอะเนอะบางทีไม่ทันได้ดูไง
หัวไปโหม่งกับตรงนู้นตรงนี้มันก็เจ็บพออยู่แล้ว
ใช่เพื่อนเอามาขยี้ขยำเอามาสะบัดเอามากัดแบบนี้อีก

แล้วยิ่งรายการคู่กัดสะบัดข่าวเอามาให้ดูกันทั้งประเทศอีก

พี่ไม่ได้เอาน้องมาทำให้แบบว่าขายหน้าทั่วประเทศอะไรนะ

บางครั้งบางคราวเราไม่ทันระวังอุบัติเหตุมันก็มาแบบนี้

อย่าหาทำแบบนี้อีก เออเอาเอาเอา
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการเดี๋ยว

เออเรียกว่ากรรมการคุมมวยใช่ไหม
สู้ชีวิตแต่ก็ถูกนักมวยสู้กลับเฮ้ยมันขนาดไหนรอดูค่ะ
หมดเวลาต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยกที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห เอาโดนจริงๆครับโดนจริงเอาโดนจริงๆครับ เอาละครับ แดงต้องเข้ามาขวาแดงมวยไทยยิมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง